หนึ่งเมนูที่อยากจะแนะนำใครที่เป็นสายหอยยกมือขึ้น
วันนี้จะพาไปทานหอยแคลงที่บอกได้สั้นว่าสุดยอด
ชื่อเจ๊พานะคะหอยแคงลวกเจ๊พา
วงเวียนใหญ่โรบินสันลาดย่าหน้าปากซอยหนึ่งเลยนะคะ

ก่อนหน้านู้นเปิดเนี่ยขายอยู่ปั๊มน้ำมันศรีเสวชค่ะ

ค่อยขึ้นขึ้นมาจนจานละร้อยแล้วค่ะ

อย่างนี้ละกันเอารถคันนี้ไปขายหอย

สิบโลถึงเที่ยงคืนก็ยังไม่หมดอีก

ได้เข้าที่ปุ๊บว่าสูตรนี้มันเข้ากับหอย

หอยมีเกรดค่ะ มาจากป้อมพระจุล

ใหญ่ไปก็ไม่ดีมันเหนียว

คนชอบเลือดมันก็มีความหวาน
ถ้าเผือกกลางมันก็พอดีพอดี
แต่สุกมันถ้าจิ้มกับน้ำจิ้มมันคล้ายๆปลาหมึก

ถ้าเลือดเนี่ยส่วนมากเขาเลือดไม่พอ

บางคนเข้ามาหมอเขาสั่งมาให้กินหอยแครง
เอาเลือดเลือดได้เดี๋ยวจัดให้

ให้มันร้อนอยู่ตลอดเวลา

แรกใช้เหรียญแกะพอแกะปุ๊บมันลื่นก็ใช้ช้อนทุบแบนแล้วก็เอามาแกะ
เขาใช้ไม่ได้อีกก็เลยตัดสินใจเอาฝาฉีดเนี่ยทุบแบนข้างหนึ่ง
ข้างที่จับเนี่ยแบนข้างที่มีฟันนี่ใช้เหนียวเอา
ช้มือข้างหนึ่งแล้วก็ใช้ฝาข้าง
น้ำจิ้มมีซีฟู้ดเผ็ดเปรี้ยวเค็มไม่มีถั่วนะคะ
สามรสก็มีเผ็ดเปรี้ยวหวานเค็ม
ส่วนมากที่ฉันขายมีชื่อนี่นะสามรสมากกว่า

เห็นลูกค้าเขาพูดกันบอกว่าหอยที่นี่จะอร่อยกว่าที่อื่น
บางคนบอกว่าที่นี่ไม่ต้องใช้มะนาวล้างมือหรอก

มีแต่คนเขาชมว่าน้ำจิ้มที่นี่อร่อย
แม่ค้าก็ใจดีไม่โวยวายไม่อะไรทั้งนั้น

วันจันทร์อังคารแล้วก็วันพระใหญ่ค่ะ เปิดบ่ายสามโมงถึงสามทุ่มนะคะ วงเวียนใหญ่
สันลาดย่าหน้าปากซอยหนึ่งจ้ะอย่าลืมมาทานหอยแครงร้าน

ค่ะ โอ้โหเห็นแล้วอยากจะพุ่งตัวไปหาเจ๊พาเลยจ้าสั่งหอยแครงสักโลสองโล กินจริง จ้า สุดๆไปเลย คุณผู้ชมยังส่งข้อความมาคุยกับเราได้
ไม่สาดน้ำปีนี้แล้วจะสาดอะไรแทนล่ะ